เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นที่เมืองกากาต้าของอินเดียค่ะ
เพราะว่าสะพานยกระดับคอนกรีตเนี่ยพังถล่มลงมา
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบสอง คนนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยของอินเดียก็กำลังเร่งค้นหาผู้รอดชีวิต
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังด้วยค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
วินาทีที่สะพานยกระดับถล่มลงมานะคะ
โดยเป็นแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ค่ะ
คือสะพานยกระดับนี้อยู่ระหว่างการเกาะสร้าง
แล้วก็อยู่ที่บริเวณย่านการค้าของเมืองกาลกัตตารัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียนะคะ
ผู้คนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาแล้วรถยนต์ก็สัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถสามล้อเครื่องแล้วก็รถจักรยานนะคะ
ทุกคนก็ไม่คาดคิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยอดผู้เสียชีวิตนะคะรายงานเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสอง คนแล้ว และผู้บาดเจ็บมีกว่าร้อยคนแล้วค่ะ
รวมถึงยังคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากคอนกรีตอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนี้ก็ดำเนินไปอย่างเร่งด่วนตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ค่ะ
โดยเมื่อคืนนี้มีทหารแล้วก็ทีมกู้ภัยหน่วยรวมกว่า หกร้อย คนเข้าร่วมปฏิบัติการ
ซึ่งนอกจากนี้หน่วยฉุกเฉินก็มีการนำสุนัขเข้าช่วยดมกลิ่น มีอุปกรณ์ตรวจหาสัญญาณชีพเข้าไปตรวจสอบ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางการสั่งอพยพประชาชนออกไปแล้วนะคะ
เพราะเกรงว่าแผ่นคอนกรีตแผ่นอื่นๆของสะพานยกระดับความยาวระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรเส้นนี้อาจจะพังถล่มลงมาอีกได้
ส่วนสาเหตุของการพังถล่มครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ
ใช้เวลาก่อสร้างมาแล้ว เจ็ด ปี โดยตามสัญญาเนี่ยจริงๆแล้วระบุเอาไว้ว่าต้องสร้างเสร็จภายใน สิบแปด เดือนนะคะ นี่ล่าช้ามากว่า หก ปีเลยทีเดียว
เรื่องนี้นายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความทาง Twitter ส่วนตัวค่ะ บอกว่ารู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองกาลกัตตาพร้อมกับแสดงความเสียใจไปยังญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะก็เป็น Twitter ส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีค่ะ